เป็นการแต่งงานของคู่บ่าวสาวข้ามจังหวัดคุณ แล้วที่สำคัญค่ะ อืม
สินสอดสามสิบล้านโอ้แม่เจ้า
ตาลุกวาวเลยแต่ไม่ใช่สามสิบล้านบาทนะจ๊ะสามสิบล้านเมตร

ล้านเม็ดที่ว่าของจริงค่ะ นี่ได้เห็นบรรยากาศนี้ก่อน ขบวนแห่ขันหมาก
คึกคักยิ่งใหญ่ ใช่ อยากเห็นหน้าเจ้าบ่าวแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมคะ
เง้อคอรอหาอยู่ไหนนะเจ้าบ่าวไหนขบวนขันหมากแล้วรอเจ้าบ่าวเนี่ยค่ะ
คือบรรยากาศสนุกสนานมากนะคุณ นี่เห็นเจ้าบ่าวหรือยัง ไหนคะ?
เมื่อกี้ไง โอ้โหคุณสุภานีคุณทัศนัยเนี่ยเป็นการแต่งงาน ไหนล่ะคะ
เจ้าบ่าวไก่แต่งกับเจ้าสาวไก่และที่อุ้มอยู่เมื่อกี้ค่ะ คือเจ้าบ่าว
เป็นไก่เหรอ ใช่ เป็นไก่ เนี่ยเป็นไก่ดำแบบนี้ค่ะ ไก่ตีด้วยไหม
เขามีการผ่านประตูเงินประตูทองทำทุกอย่างเหมือนงานเบาสาวเลย
งานใหญ่ด้วย ขึ้นเวทีกล่าวขอบคุณด้วยค่ะ งานนี้นะคะ
พันเอกกรการนาเวศวณิชกุล รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ย
เป็นเจ้าภาพในพิธีแต่งงานไก่พื้นบ้านเพชรสมุทรคีรี
ระหว่างเจ้าสาวไก่ดำพื้นเมืองจังหวัดเพชรชบุรี
ส่วนเจ้าบ่าวเป็นเจ้าบ่าวไก่ดำพื้นเมืองประจวบคิริขัน
เป็นไงล่ะเป็นการแต่งงานข้ามจังหวัดอย่างที่บอกไง
แล้วก็เจ้าบ่าวก็มีนายพิชิตสันติเมคากุล
อดีตรองนายกเทศมนตรีเมืองประจวบคีรีขันเป็นเจ้าของนะคะ
มีผู้อำนวยการด่านกักกันศาสตร์เพชรชบุรี
นายแพทย์ประสุทธิ์จังหวัดประจวบคีริขัน
รวมถึงนายกสมาคมเลี้ยงไก่พื้นบ้านไร่ส้ม
ผู้บริหารท้องถิ่นเพชรชบุรี
แล้วก็มีเกษตรกรร่วมกันเป็นสักขีพยานแบบนี้นั่นแหละ
เห็นไหมล่ะจุดประสงค์ของเขาที่แต่งงานครั้งนี้เนี่ย
จริงเขาอยากให้เกษตรกรหันมาเลี้ยงไก่ดำเพิ่มมากขึ้น
เพราะว่าเป็นการเพิ่มภูมิรายได้ภายในครัวเรือน
แล้วก็เป็นการพัฒนาสายพันธุ์ไก่ดำให้มีคุณภาพดี
ให้เนื้อมากให้ทนทานต่อโรคระบาด
แล้วก็เป็นการคัดเลือกสายพันธุ์ที่ดี
ที่งานมหากรรมและนิทัศกาลด้านประสุทธิ์กลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่างสอง
ด่านกักกันสัตว์ตำบลเขาใหญ่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรชบุรี
คำตอบหรือยังคะทั้งสองท่านรวมถึงคุณผู้ชม
สินสอด สามสิบ ล้านเม็ดที่ว่านี้คืออะไร
คือเม็ดพวกข้าวเปลือกข้าวโพด

เป็นอาหารของคู่สามีภรรยา

ชื่นมื้นกันทั้งจังหวัดนะ